อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
ไปที่นี่เพราะว่าจังหวัดนี้เขามีคนดวงดีถูกรางวัลอีกแล้วนะคะ
เป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านข้าวรัดแกงลองชิม
แต่ไปถึงปุ๊บวันนี้นี่โอ้โหประตูร้านปิดเงียบ

พอเข้าไปปุ๊บนะคะไปเจอกับคุณพ่อเจ้าของร้าน
คือคุณอาคมสกุลชัยวัฒนา
เอาภาพถ่ายมายืนยันเลยค่ะว่าถูกลอตเตอรี่จริง
นี่ดีใจจนไม่ยอมใส่เสื้อเลยนะฮะ
ถูกต้องลืมใส่ใส่ไม่ทันแล้ว ดีใจมาก ฮะ เขาอยู่บ้าน ก็สบาย

เนี่ยค่ะถูกลอตเตอรี่ตรงเป๊ะเลยนะ
เก้าแปดเจ็ดแปดเจ็ด เขาบอกว่าไปออกกำลังกายมา
แล้วพอเขาออกรางวัลสลากินแบ่งมาตรวจปุ๊บ
อะโชคดีได้รางวัลสิบสองล้านบาทเลยทีเดียว
ส่วนคุณแม่ของเจ้าของร้านนะคะก็เล่าให้ฟังว่า
เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยนะคะ
เดินทางไปงานศพญาติคนที่รู้จักกันอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร
เห็นค่ะเห็นป้ายหน้าศพคนตายอายุแปด
ก็เลยคิดว่าจะซื้อแปดเจ็ดนี่แหละเอาไว้เสี่ยงโชคเผื่อถูกรางวัลใหญ่

ขณะที่มีโอกาสได้ช่วยลูกชายขายข้าวแกงอยู่หน้าร้านเมื่อสามวันก่อน
ก็มีแม่ค้าเอาลอตเตอรี่มาให้เลือก
ก็เลยซื้อไว้มีเลขแปดเจ็ดที่อยากซื้อพอดีไงคะ
คิดเอาไว้แล้วว่าต้องซื้อแปดเจ็ดก็เลยซื้อไว้สองใบ
ปรากฏว่าไม่ใช่แค่ถูกแปดเจ็ดไงแปดเจ็ดไม่ได้เกี่ยวอะไรยังไง
แต่ว่าถูกไปเลยค่ะหกหลักเต็มเต็ม โอ้โห
รับไปเลยหน่อสิบสองล้านนะคะ
เธอก็บอกว่าจะนำเงินนี้ไปใช้หนี้แล้วก็ส่วนหนึ่ง
เก็บไว้ทำบุญเก็บไว้ทำทุนค้าขายให้กับลูกหลานด้วยนะคะ
แต่ความโชคดีไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นกับสองสามีภรรยานี้เท่านั้นนะจ
บอกว่าถูกมาหลายงวดแล้ว แน่นอนแน่นอน

เป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวแล้วก็เลขท้ายสามตัวรวมถึงเลขท้ายสองตัว
ถูกมาหกงวดติดแล้วนะคะคุณ
งวดติดงวดนี้คือรางวัลที่หนึ่งไปเลยจบ
ถูกขนาดนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพราะโชคจากพญาอนันตนาคราชนี่
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเรื่องของการทำดีสะสมบุญมา
เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของจังหวะเวลานะ
คราวนี้ปิดท้ายงวดที่เจ็ดก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสมใจนะคะ
ก็ยินดีด้วยนะคะกับทั้งสองท่านนะคะต่อไปก็อะ พักไหม
หรือจะซื้อต่อดีคะ โอ้ยเป็นดิฉันนะ

ก็ต้องถามตัวเองนะสิไปต่อ

ต้องไปต่อ ไปต่อไม่